ตาเชฟทุกท่าน จับเวลา หกสิบ นาที ตอนนี้เริ่มได้

สตาร์เชฟทั้งเจ็ด ต้องทำลูกชิ้นเนื้อให้เสร็จภายในเวลา หกสิบ นาที

เมื่อกรรมการชิมแล้ว จะเลือกผู้ที่ทำได้ดีที่สุด
เพื่อรับสิทธิพิเศษในรอบถัดไป
หนึ่งคนหนึ่งชิ้นใช่ไหม เธอหยิบกุ้งไปหรือยังล่ะ? ใช่แล้ว
อ่าอันนี้
ต้มน้ำซุปก่อน กระดูกต้องไปเปื่อย
เพราะฉะนั้นต้องใช้หม้อความดันค่ะ ไฟแรงสุดเลยใช่ไหม คะ ใช่ใช่ ใช่
การแข่งในวันนี้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย พละกำลังมีส่วนเกี่ยวข้องมากๆเลยนะครับ
งั้นวันนี้สาวๆของเราก็ได้รับบททดสอบแล้วสิเนอะ
เป็นการวัดว่าพวกเธอจะเป็นหญิงแกร่งได้หรือไม่นะ ใช่ไหม อืม
ปกติแล้วผมชอบทานลูกชิ้นเนื้อนะครับแต่ว่าไม่เคยลงมือทำเองมาก่อนเลยครับ
ต้องทุบเนื้อให้แผ่ออก เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง ยากเลยนะครับ อืม อืม
โดยเฉพาะผู้หญิง เฮ้ยทุบยากมากๆ
ไม่เหมือนที่สตีเว่นทำให้ดูเลยอะ โอ๊ยทุบจนหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
ตอนทุบแรกๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะ ต้องทุบถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย
เนื้อวัวชิ้นนี้มันแข็งมากเลยละค่ะเฮ้ยวัวจ๋าพี่ขอโทษนะจ๊ะ
ถ้าแม่แม่กลับมาบ้านแล้วก็จะอารมณ์ไม่ดีทำลูกชิ้นเนื้อทานได้นะ
ช่วยผ่อนคลายอารมณ์ได้มากเลย แต่คนทำจะตายเฮ้ย

แม้ว่าเธอจะมองผมเป็นเนื้อที่ทุบอยู่

ยังไม่มีใครกล้าสะเทือนบัลลังก์ของผมได้

บ้ากันไปแล้ว

อ้า โอ๊ย

นานะ เหนื่อยหรือ เปล่า สวัสดี ค่ะ เอ่อ

โอ้โหมือแดงหมดเลยนะครับเนี่ย

เอ็นก็เอาออกมาแล้ว ดูสิทุบได้ดีมากเลย
เสร็จแล้วก็เริ่มทำการปรุงได้เลยสู้ๆ
ครั้งแรกถือว่าทำได้ดีมากนะครับ เยี่ยมมาก สู้

เวลาจากเสียงทุบของพวกคุณน่ะผ่านไป สามสิบ นาทีแล้ว
หากพวกคุณยังจดจ่อกับการทุบเนื้ออยู่แล้วก็
ผมว่าพวกคุณอาจโดนตีหรือได้รับโชคร้ายก็ได้

แหมมาขู่อะไม่สนแล้วมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เอาละได้เวลานวดแล้ว

สตีเว่น ขอให้คุณโชคร้าย

ไม่ได้ยินด้วยเหรอขอโทษ
รู้สึกว่าเนื้อของฉันมีความเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ
พอเนื้อมันแหลกแล้ว ในใจฉันก็คิดว่าในที่สุดก็ได้สักที
ผมว่ามันคล้ายกับการห่อเกี้ยวเลย

ใจผมน่ะมันว้าวุ่นนะตอนเนี้ย
การปั้นลูกชิ้นวิธีการทำนั้นมีเคล็ดลับอะไรบ้าง อือฮึ

พอกัดเข้าไปแล้วไส้ข้างในก็จะล้นทะลักออกมาเต็ม
แบบนี้ถึงจะเป็นลูกชิ้นเนื้อที่แท้จริงนะ
ตอนกัดเข้าไปเนี่ยมีความร้อนบวกกับไส้ที่ทะลัก ออกมาโอ้อ๋อ

ฉันอยากให้ทุกคนได้ทานไส้เยอะๆ
ดังนั้นลูกชิ้นจะลูกใหญ่หน่อยนะคะ
แล้วก็ไส้ที่อยู่ข้างในก็จะเยอะด้วยนะคะ
ลูกแรก เอาละค่ะเสร็จแล้ว
โล่งอกไปทีได้นิดนึง ลูกชิ้นฉันใหญ่มากเลยอะ
มันทะลุนี่นาไหลออกมาแล้วอะ
แย่แล้วตายแล้ว อย่าทะลุสิติดกันหน่อยนะ
เอาละครับ สตาร์เชฟทุกท่าน ห้า นาทีสุดท้ายแล้ว

ห้านาทีห้านาที ลูกชิ้นต้องลงหม้อแล้ว
อย่าแตกนะ อย่าแตกนะ ห้ามเด็ดขาดเลย เจ้าลูกชิ้นน้อย
สิ่งที่ฉันทำได้ดีน่าจะเป็นน้ำซุปนะ
เพราะว่าฉันเริ่มตุ๋นตั้งนานแล้วอะ
การปรุงรสก็ตามรสชาติโดยปกติไปเลยค่ะ

เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
และต่อไปนี้ ถึงเวลาที่กรรมการจะลองชิมผลงานอันแสนยากเย็นของพวกคุณ
คนแรกขอเชิญอายะ นำอาหารของคุณขึ้นมาครับ
อยากถามคุณเป็นพิเศษระหว่างการแข่งขันในวันนี้
จุดอ่อนของคุณหรือจุดที่ทำได้ไม่ดีคือตรงไหนครับ

น่าจะเป็นตอนที่ทุบเนื้อนะคะ ฉันรู้สึกไม่มีแรงเลยอะ

ดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไง
อร่อยเหาะแน่นอนค่ะ
สวยจริงๆเลยอะเนอะทำไมเป็นแบบนี้อะ
รู้สึกว่าเหมือนเค้กร้อยชั้นเลยล่ะค่ะ

ผมคิดว่าซุป ของคุณ เน่ะได้รสชาติของกระดูกหมูจริงๆ ตะลึงในความอร่อย

ส่วนลูกชิ้นเนื้อน่ะมีความเด้งดึง มีเด้ง

ก็มีแล้ว อร่อยด้วยค่ะ ขอบอก อีกอย่างกลิ่นคาวกุ้งก็ไม่มีด้วย
ไม่มีกลิ่นคาวกุ้งด้วยนะตัวเอ
อย่าเยอะ ผมบอกทุกคนได้เลยว่า พวกคุณโชคร้ายแล้ว
กดดันแล้วสินะ นายะ พอใจคำวิจารณ์ไหมครับ งานนี้เริ่ม
ขอบคุณมากค่ะ ดีใจจังเลยอะ เยี่ยมเลยค่ะ
คนต่อไปซินไปชิงนำลูกชิ้นของคุณขึ้นมาครับ
ดี๋ยวดูนี่ เดี๋ยวดู คอยดู
ดูจากลักษณะภายนอกมันดูดีมากๆเลยครับ
เพราะมันค่อนข้างเงา เมื่อหั่นออกข้างในก็ดีเหมือนกัน
แต่พอทานเข้าไปแล้ว ผมรู้สึกว่ามันแข็งไปหน่อย
ใส่แป้งเยอะไป เนื้อบางเป็นนิดนึง ทุบจนเละเกิน บางเกินไป โอ้โฮอ้าว
แล้วก็ข้างในใส่กะปิน้อยไปหน่อยนะ
ดังนั้นรสชาติมันก็เลยจืดไป คราวหน้าจะใส่ทั้งกะละมัง
ต่อไปขอเชิญจางเลี่ยงนำผลงานของคุณออกมาข้างหน้าครับ

ไส้เนี่ยทะลักออกมาเลยโอ้เยี่ยมมากครับ
แบบนี้ต้องขอชิมดูหน่อยแล้ว
ม น่าผิดหวังนิดหนึ่งเนื้อมันหยาบไปนิดหนึ่งนะครับ

เอาละครับต่อไปเชิญนานะนำอาหารของคุณขึ้นมาครับ

โอ้ ว้าว โอ้
ผมคิดว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทานลูกชิ้นเนื้อยัดไส้สไตล์เกาหลี
น้ำซุปเข้ากันได้ดีกับลูกชิ้น การปรุงรสทำได้ดี
คุณทำลูกชิ้นได้ดีมากเลยครับ ดีมากๆ
คุณภาพของเนื้อเนี่ยถือว่าละเอียดมากเลย

เข้าใจนะ มันอร่อยอะ
ขอบคุณค่ะ ฟังไม่ออกก็ขอบคุณค่ะ
ต่อไปหวังลินนำลูกชิ้นของคุณขึ้นมาครับ
ลูกชิ้นเนื้อของคุณดูเหมือนมันจะไม่เงามากพอ
ในซุปมีความหวานของข้าวโพดอยู่ รสชาติก็กำลังดี
แต่ว่าข้อเสียของลูกชิ้นก็คือใส่แป้งเยอะเกินไป
พอใส่เยอะมันก็จะทำลายคุณสมบัติของเนื้อไปนะครับ
ดังนั้นเนื้อมันจะแตกตัวกัน

ต่อไปขอเชิญคุณเย่อีเชียนนำลูกชิ้นออกมาข้างหน้าครับ
เมื่อสักครู่ได้เห็นลูกชิ้นของหลายๆคนแล้ว
คิดว่าคุณเองจะได้คะแนนเท่าไหร่ครับคุณเย่อีเชียน
เมื่อกี้ฉันลองทานดูแล้วค่ะ ความรู้สึกฉันเนี่ย มันเหนียวนุ่ม
ฉันรู้สึกว่ามันเด้งนะคะ แล้วก็รู้สึกซึ้งใจมาก
ผมจะลองชิมดูสักลูกว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
หั่นแล้ว โอ้ไส้ข้างในนี่ทำได้ดีมากครับ
อีกอย่างไส้ก็ใส่ไว้ตรงกลางพอดีพอดีนะครับ
ดังนั้นถือว่าทำได้ไม่เลวเลยนะครับ อืม อืม น้ำซุปก็ดีครับ รสชาติดีรวม

เหมาะสมมากๆเลยนะฮะเนื้อวัวนี้มีความเงางาม แล้วชิ้นเนื้อก็พอดีคำนะครับ อืม

นั่นหมายความว่าคุณยังทุบไม่นานพอนะ
ค่ะ แรงฉันไม่พอน่ะ เนื้อก็เลยไม่ละเอียดพอ

รสชาติของลูกชิ้นถ้าจะพูดว่าเหมือนลูกชิ้น ควรจะพูดว่าเนื้อที่ไม่ละเอียดมากกว่า
ครั้งต่อไปต้องออกกำลังกายให้มากหน่อย จะได้มีแรงทุบนะครับ เข้าใจไหม

สตาร์เชฟทั้งเจ็ดกรรมการสามท่านได้ชิมอาหารของคุณแล้ว ต่อไปขอเชิญทุกท่านมายืนด้านหน้าด้วยครับ
สตาร์เชฟทุกท่าน จากมติของพวกเราสามคนแล้ว
อายะ ยังกงหรูเชิญออกมาครับ

ระหว่างคุณสองคน คนที่ทำได้ค่อนข้างดีก็คือ